วันนี้ได้มีการจัดพิธีสวนสนามทางทะเลอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยวันนี้กวาดแชมป์เรือใบรุ่นเล็กมาได้ เจ็ด รุ่นครับ
ทีมเรือใบทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ครั้งที่ สามสิบ ก็ร่วมพิธีสวนสนามทางทะเลบริเวณอ่าวกะตะ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
โดยเรือที่เป็นประธานในการสวนสนามก็คือเรือหลวงแกลง
หรือว่าเรือรบหลวงของกองทัพเรือ
ซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ
สำหรับพิธีสวนสนามทางทะเลถือว่าเป็นพิธีการเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
และถือว่าเป็นการแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญในระดับเอเชีย
วัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อสดุดีพระอัจฉริยภาพและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูลครับ
มีนักกีฬาไทยคว้าแชมป์ถึง เจ็ด รุ่น ก็นำมาโดยเจ้าท็อปกีรติบัวลงที่โชว์ฝีมือนะครับ
สมราคานักกีฬาทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง และ สองพันสิบ